ต้องบอกว่ามีรถกระบะยางแตกติดกันถึงสองคลิป
แต่คลิปแรกเนี่ยเป็นยางแตกแล้วเป็นเรื่องดี
เพราะว่ากระบะคันนี้ชนแล้วก็พยายามจะขับหนี

คลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าเนติพงศ์บุญบำรุงนะคะ

ภาพเด็ดคลิปเด็ดแห่งประเทศไทย
คลิปเหตุการณ์บันทึกได้จากกล้องหน้ารถค่ะ

ตามรถกระบะส่งของคันหนึ่งที่ชนแล้วหนี
คนขับเนี่ยก็ตะโกนตลอดทางว่าให้จอดรถ
พร้อมกับบีบแตรเสียงดังนะคะ
แต่ว่าอย่างที่เห็นรถกระบะเนี่ย
ส่งของก็ไม่ยอมจอดสักที
สุดท้ายก็ตามจับจนได้
เพราะรถกระบะคันนี้ยางแตกนะคะ

ชาวเน็ตก็แห่กันดูคลิปนี้ไปกว่า สามหมื่น ครั้ง

คนขับรถกระบะที่ขับชนแล้วหนีเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

ไปยังนายพดุงสิทธิ์บุญชูเจ้าของคลิปนี้นะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ที่บริเวณหมู่ห้าตำบลคลองตันอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เหตุการณ์เริ่มแรกมาจากที่ตัวเองเนี่ยขับรถไปจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็รถกระบะส่งของคันนี้เนี่ยที่จอดอยู่กำลังจะขับออกจากร้าน
แต่ว่าพอดีพอดีมีรถขับมาจอดขวางอยู่ข้างหน้า
ทำให้มีที่ว่างไม่พอนะคะรถกระบะส่งของขับออกไปไม่ได้
ตัวเองเนี่ยเจ้าของคลิปนี้ก็เลยขยับรถให้
แต่กำลังที่ขยับรถให้อยู่ก็รถคันหน้าที่มาจอดขวางอยู่ๆเจ้าของก็มาแล้วก็ขับออกไปพอดีค่ะ
ทำให้ตัวเองขับรถไปจอดแทนที่คันหน้า
แต่พอรถกระบะพยายามจะขับออกไปด้านมาเฉียวชนกับกันชนด้านหลังของรถตน
ไฟท้ายแตกแล้วก็รีบขับหนีไปเลยค่ะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี่แหละตามพยายามให้จอดมารับผิดชอบซะ
แต่หลังจากเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่สอนอบ้านแพ้ว
ซึ่งคนขับรถส่งของเนี่ยตอนนี้ก็ขอโทษตนเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถประมาทและเปรียบเทียบปรับไปแล้วค่ะ
ถ้าชนแล้วไม่หนีไปไหนรอรับผิดชอบก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ยางแตก
ใช่ค่ะ อันนี้ยางแตกมาช่วยหยุดเหมือนเป็น พิทักษ์สันติราษฎร์ได้นะคะ ค่ะ